เรื่องของสุนัขมาดูเรื่องของหมีควายกันหน่อย
วันแล้วยังไม่เจอยังจับไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นพารามอเตอร์บินค้นหาอยู่ภาคข้างบนภาคทางอากาศ
ส่วนข้างล่างก็ปูพรมค้นหากันไปนะคะแล้วก็มีการใช้โดรนตรวจจับความร้อนด้วย
อยู่ในไร่อ้อยที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เลยเดี๋ยววันนี้เขาจะรอทีมยิงยาสลบเนี่ยมาจัดการ
ตอนเช้าวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นปฏิบัติการล่าหมีควายนะคะ
ที่ออกมาหากินแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บ
อยู่ในตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูขอนแก่น

วันนี้นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่น

คือเขาพยายามแกะรอยนะค้นหา
ใช้มาตรการต่างๆทั้งปรูพรมเดินเท้าพารามอเตอร์ขึ้นบินอากาศยาน
ไร้คนขับติดกล้องตรวจจับความร้อน เพื่อตามหาเจ้าหมีควายตัวนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็ไปเจออยู่ในพื้นที่บ้านเทพชมพู
แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านโคกป่าคุงเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะระหว่างปฏิบัติการหาเนี่ยก็ยังถูกหมีควายเนี่ยไล่ด้วยนะ
เมื่อวานเนี่ยค่ะตอนเย็นเย็นเจ้าหน้าที่ที่เจอหมีควายบอกว่า
หมีควายตัวนี้สูงสองเมตรหนีเข้าไปในไร่อ้อยเนื้อที่สี่สิบไร่
ต่อมาใช้ทีมพารามอเตอร์สี่ลำ
แล้วก็เดินเท้าปรูพรมเข้าไปรอบๆพื้นที่ไร่อ้อยเพื่อเตรียมยิงยาสลบ
แต่ก็ไม่เจอค่ะไม่เจอไม่ปรากฏตัวให้เห็น
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยถอนกำลังกลับมา มาวางแผนเตรียมหากันอีกครั้ง
ล่าสุดเนี่ยนะคะมีการใช้โดรนตรวจจับความร้อน
แกนค้นหาหมีควายอีกครั้งเมื่อตอนค่ำเมื่อวานนี้
ก็ไปเจอแหละไปเจอเจ้าหมีควายเนี่ยเขานอนอยู่ในไร่อ้อย
นอนอยู่กลางไร่อ้อยเลยสบายใจมากไม่มีท่าทีตกใจกลัวใด
ถามว่าทำไมรู้ว่าเขาสบายใจไม่มีท่าทีกลัว
เขาดูจากอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ
เจ้าหมีควายอยู่ที่ หกสิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งเป็นอัตราปกติมาก
คือถ้าเขาตกใจกลัวเนี่ยการเต้นของหัวใจเขาเนี่ยจะสูงขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที
นะอันนี้เขาก็สบายใจมากอะนะคะ
เดี๋ยวรอค่ะรอทีมยิงยาสลบจะเข้าไปจัดการอีกครั้ง
เนี่ยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ทั้งกรงสัตว์ไปเอาอาหารไปล่อไปอะไร

เดี๋ยววันนี้จะปฏิบัติการอีกครั้งได้ผลอย่างไร
เดี๋ยวจะมารายงานกันให้ทราบต่อไปนะคะ